คุณผู้ชมคะมาดูไฟไหม้ปริศนาที่โคราช
ที่บอกว่าปริศนาเพราะว่าจุดที่ไหม้เนี่ย

แต่ไฟมันไหม้ขึ้นมาอยู่ที่เรือนนอนหญิงในบ้านเมตตานะคะ
ก็ครั้งนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่เลยเป็นสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครนครราชศรีมา
รวมถึงหน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันดับเพลิงที่ลุกไหม้อยู่ในอาคารชั้นเดียว
ภายในสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งที่บ้านเมตตา
ถนนสุรนารายอำเภอเมืองโคราชค่ะ

เพราะว่าข้างในมีทั้งที่นอนมีทั้งเสื้อผ้าจำนวนมาก
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นถี่นอนหรือเสื้อผ้ามันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องระดมฉีดน้ำ
ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาที
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
โดยพยาบาลผู้ดูแลเรือนนอนก็เล่าให้ฟังบอกว่า
บริเวณที่เกิดเหตุเป็นที่ตั้งของเรือนนอนหญิง
หลังที่เจ็ดจากทั้งหมดแปดหลัง
แล้วก็มีผู้ไร้ที่พึ่งหญิงอยู่ สามสิบเจ็ด คนในหลังนี้
จากทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม คนนะคะ
แต่ทีนี้ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะทั้งหมด
รวมตัวกันอยู่ที่โรงอาหาร
แล้วเสร็จแล้วแม่บ้านก็เห็นควันไฟ

ใช้ถังดับเพลิงกว่า ห้าสิบ ถังไปฉีดสกัดไฟ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะสกัดไฟเอาไว้ได้

จะตัดไฟในเวลากลางวันด้วยคุณ
พอดีช่วงนั้นเรากำลังจะให้เขากินข้าวพอดี ก็เลยไม่ได้ สามโมงกว่าเนี่ยเขาก็ไปรวมกันอยู่นู่นแล้วรอกินข้าวแล้ว แล้ว
ตรงเนี้ยตอนตอนที่ไปรวมกินข้าวนี่เราได้เปิดอะไรไว้ไหมฮะ ไม่ได้เปิดค่ะเพราะว่าเราจะเปิดคือช่วงกลางวันเราจะปิดคือจะเปิดแค่ช่วงตอนเย็นทีเดียวค่ะ ไฟพัดลมอะไรเราก็ปิด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยบอกว่าเป็นเพลิงไหม้ปริศนา
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของไฟไหม้ได้
เนื่องจากเรือนนอนเนี่ยไม่มีคนอยู่ด้วยตอนนั้น แล้วก็ตัดไฟก็คือไม่มีไฟฟ้า ครับ
แต่มันเกิดไฟไหม้เนี่ยมันจะมาจากอะไรได้บ้าง
ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จากโคราชแล้วพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่บ้างนะคะ
ที่เชียงใหม่ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านในอำเภอแม่แตง
ไฟก็ไหม้จนเสียหายทั้งหลังเลยค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เป็นครอบครัวเจ้าของบ้านสามคนเสียชีวิตในกองเพลิงทั้งหมดเลย
ประกอบด้วยนายสวัสดิ์วงปัญญาเป็นควานช้าง
และเด็กชายเศรษฐวุฒิอายุห้าขวบนะคะ

แล้วก็พบพิรุธก็คือสายทองแดงพันอยู่ที่มือของนายสวัสดิ์
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นการฆาตกรรมก่อนที่จะเผาอำพรางหรือเปล่า
แล้วก็ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะตำรวจโรงพักแม่แตงก็ชี้แจงผลชนสูตรศพทั้งสาม
ก็พบว่าขาดอากาศหายใจ เนื่องจากมีควันไฟเต็มปอดแล้วก็หลอดลม
ไม่พบบาดแผลของการถูกทำร้ายค่ะส่วนสายไฟที่บอกว่าเจอที่มือเนี่ยน่าจะเป็นเหตุบังเอิญ
แล้วก็สอดคล้องกับพยานที่เป็นเพื่อนบ้านที่เขามาช่วยดับไฟเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ชาวบ้านไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยได้
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงตัดประเด็นเรื่องของการถูกฆาตกรรมแล้วก็เผาอำพรางทิ้งไปนะคะ